ตอนนี้ไม่มีเรื่องไหนใหญ่ไปกว่าเรื่องค่าไฟแล้วคุณผู้ชมฮะบ่นกันทุกวันครับ
และล่าสุดเนี่ยครม.ก็เห็นชอบวงเงินอีก หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทที่จะช่วยมาตรการลดค่าไฟ
แต่เรื่องนี้ถ้าใครเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะติดโซลาร์เซลล์ดีหรือเปล่าต้องระวังหน่อยนะ
เดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ที่ประชุมครม.ครับเห็นชอบวงเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
เพื่อช่วยลดค่าไฟฟ้าให้ประชาชน
โดยเป็นมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้ากลุ่มเปราะบาง
ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนในงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม
ถ้าใช้ไฟฟ้า หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย จะได้ส่วนลด เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ สตางค์ครับ
ระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สามร้อย หน่วย ลดค่าไฟฟ้า หกสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วย
แล้วก็จะมีผู้ได้รับความช่วยเหลือเนี่ยสิบแปด ล้านราย
ส่วนมาตรการเร่งด่วนครับจะให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าในรอบบินเดือนพฤษภาคม
ให้กับผู้ใช้ไฟไม่เกินห้าร้อยหน่วยต่อเดือน
จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อรายเป็นเวลาหนึ่งเดือนด้วยกันครับ
แต่งบก้อนนี้เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอกกตพิจารณาอยู่นะ
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงการยุบสภาครับ
และใครกำลังพิจารณาเรื่องจะติดตั้งแผงโซลาเซลล์ดีหรือเปล่านะ
จะได้ลดภาระค่าไฟฟ้าต้องระวังหน่อยต้องมาเตือนกัน
เพราะตำรวจครับเขาเตือนว่ามีมิจฉาชีพแฝงตัวในสื่อออนไลน์
หลอกขายแผงโซลาเซลล์และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง
ในราคาที่มันจะถูกกว่าท้องตลาด
แล้วก็เอารูปภาพที่คัดลอกมาจากช่องทางที่มีการซื้อขายจริง
มาอวดอ้างอ้างสรรพคุณนู่นนี่

นี่แหละคือกลลวงของมิจฉาชีพครับ
แล้วเขายังสร้างเพจเฟซบุ๊กปลอมด้วย

โดยพบว่าตั้งแต่หนึ่งมีนาคมปีที่แล้ว
มาจนถึงสิบหกเมษายนปีนี้
มีการหลอกลวงซื้อสินค้าออนไลน์กว่า หกหมื่นแปดพัน เรื่องครับ
ดังนั้นใครจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ต้องหาข้อมูลให้ชัดเจน
ไม่อย่างนั้นอาจจะโดนมิจฉาชีพหลอกเอาได้นะ
และการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น สิบสี่ พฤษภาคมนี้
ทางกรกตรับแจ้งว่าบุคคลมีหน้าที่มีต้องไปใช้สิทธิเลือกตั้ง
ทั้งเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่เจ็ดพฤษภา
และเลือกตั้งจริง สิบสี่ พฤษภาคม
ดังนั้นทางผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้าง
ขัดขวางหรือหน่วงเหนียวไม่ให้ความสะดวก
ต่อการไปใช้สิทธิเลือกตั้งของลูกจ้างนั้น
จะมีโทษด้วยเป็นโทษจำคุกไม่เกินสองปี
หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ขณะที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ออกประกาศขอความร่วมมือในจ้างสถานประกอบการ

โดยไม่ถือเป็นวันลาหรือวันหยุดด้วยนะครับ